ผู้ป่วยรายใหม่แต่ละวันที่เราจับตากันแล้ว
จับตาไปที่เฟสสาม
เพราะว่ามีผู้ประกอบการต่างเนี่ย
เริ่มเรียกร้องมาที่ศูนย์โควิด
และศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด

คุณหมอทวีสินวิศนุโยธิน
โศกสบคบอกว่าคือก็เข้าใจนะคะว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อน
เพราะฉะนั้นตอนนี้รับทราบถึงความจำเป็นในการหาเลี้ยงชีพ
แต่การจะประกาศผ่อนปลนกิจการและกิจกรรมใดนั้น
คณะกรรมการสบคประเมินจากชุดข้อมูลเรื่องของสุขภาพอนามัย
ด้านสาธารณสุขเป็นหลักเอาความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้ง
หากสถานการณ์ยังคงที่เหมือนในปัจจุบัน
จนครบ สิบสี่ วันของการประกาศระยะที่สอง ก็คือคลายล็อกก๊อกสองไป
จำได้ใช่ไหมคะก๊อกแรกคือสามพฤษภาคม
กสองที่คลายล็อกไปคือ สิบเจ็ด พฤษภาคม
แปลว่าบวกไปอีกสิบสี่วันเราจะคลายล็อกเฟสที่สามนะคะ
เดี๋ยวรอติดตามค่ะเช่นเดียวกับคุณอนุทิน
ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าต้องดูไปอีกสักสองสัปดาห์

ก็มันเป็นระยะการฟักตัวของโรคไงก็คือสิบสี่วันถึงยี่สิบเอ็ดวัน
ถ้าสถานการณ์ยังนิ่งแบบนี้
แล้วก็สามารถที่จะเริ่มผ่อนคลายมาตรการต่างๆในเฟสต่อไปได้แล้ว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ขอร้องอย่างเดียว
มาตรการทุกอย่าง ต้องกาดอย่าตก
กินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตร
หน้ากากอนามัยโซเชียลดิสแทนซิ่ง
สิ่งเหล่านี้ยังคงต้องทำอยู่นะคะ
ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้ค่ะ
คุณผู้ชมพบผู้ป่วยรายใหม่เพียงหนึ่งรายนะคะ
เป็นชายอายุสี่สิบห้าปีเพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศบาเรน
เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคม
แล้วก็ไปกักตัวอยู่ที่สถานกักโรคของรัฐ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยไม่พบอาการใดนะคะ
แต่ตรวจพบว่าผลเป็นโพสิทีฟ
ก็คือติดเชื้อโรคโควิดสิบเก้านั่นเอง
ส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านเพิ่มขึ้นค่ะ สามสิบเอ็ด รายด้วยกัน
อดผู้เสียชีวิตตอนนี้คงที่อยู่ที่ห้าสิบหกศพ
ทำให้ตอนนี้มีผู้ป่วยยังคงเหลือรักษาตัวที่โรงพยาบาล เก้าสิบ รายเท่านั้นนะคะ

เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้อันดับโลกของเรา
ตกไปอยู่ที่อันดับเจ็ดสิบของโลกแล้วแปลว่าอะไร
แปลว่ามาตรการด้านสาธารณสุขบ้านเราคือเยี่ยมยอดมาก
ใช่และได้รับคำชมด้วยอันดับหนึ่งของอาเซียน
เกี่ยวกับเรื่องสวมหน้ากากอนามัยและใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ